เห็นจับจับจับจับจับตั้งนานแล้วตั้งแต่เบรกเมื่อกี้แล้วมันอะไรจะขนาดนั้น เออ น้ำลายแตกฟอง
คุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทานอะไรที่มันแบบว่า

มันแบบมันแซ่บอะมันถึงเครื่องมันแน่นนะแล้วมันก็ไม่ได้หาทานง่ายนะมันมาเป็นช่วงไปนะ
โดยเฉพาะนี่หน้าฝนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะพอถึงหน้าฝนแล้วเมนูที่เราจะต้องทานก็คือกระท้อน

ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยกระท้อนทรงเครื่องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากแล้วก็โอ้โหอร่อยมากเพราะมันถึงเครื่องจริง
วันนี้เราเลยยกร้านที่เป็นทีเด็ดของกระท้อนทรงเครื่องมาชื่อว่าร้าน
เจ๊นกกระท้อนซิ่งนี่ เจ๊นกกระท้อนซิ่งร้านนี้นะคุณเขามีทั้งอะไรนะมะพร้าวคั่วมีทั้งถั่วลิสงป่น มีทั้งกุ้งแห้งอุ้ยเยอะแยะมากมายเครื่องเขาแน่นมากๆเลยเฮ้ย
แต่ว่าถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวพาไปดูร้าน

ชื่อเจนกร้านเจนกกระท้อนซิ่งนะคะ
ร้านเจ๊จะอยู่ตรงสะพานปทุมหนึ่ง
คุณภาพสำคัญที่สุดนี่แหละค่ะมันเลยทำให้เรามีวันนี้

เต็มไปหมด
นี่ค่ะร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งสวัสดี

โอ้โหทำไมเจ๊นกต้องชื่อร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งคะ

คือร้านเราตั้งอยู่ตรงทางสี่แพ่งค่ะ ค่ะ
เวลารถใหญ่ ๆ มามันชอบจะมาเบิ้ลอีตรงตรงร้านเราเนี่ยเบิ้ลแบบ
อย่างเงี้ยเหรอ เหยียบแบบสุดเลยค่ะ

ใช่ถ้าเจ๊นกเฉยมันก็จะแบบไม่ค่อยมีคนรู้จัก

เจ๊นกกระท้อนซิ่งก็เลยได้ชื่อมาจากคนที่ชอบเบิ้ลเครื่องแถวนี้

ร้านตั้งอยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำปทุมหนึ่งค่ะ

ทางชุมนุมของผีอะไรอย่างนี้ที่โบร่ำโบราณ

เมื่อก่อนนี้มันขายไม่ได้เลยนะคะ

แต่ว่าลูกค้ากลับโทรมาบอกเจ๊ทำไมไม่ขาย

เอาเจ๊ขายนะคะไม่ใช่ไม่ขายขายค่ะ

หนูไปเมื่อกี้ร้านปิดทำไมถึงมองไม่เห็น

อ้าวตะกี้ก็มาตรงนี้ ใช่ค่ะมาตรงนี้ใช่
ที่เดียวกัน แต่ว่ามองไม่เห็นร้าน
เรามีความเชื่อแบบนี้

มีอาจารย์ที่นับถือที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ

ได้วันละสามร้อยสี่ร้อยยังไม่พอส่งไอ้บางเลยค่ะ

ไปทำสังฆฐานและจุดทูปขอเปิดทางเขาซะ
ซึ่งพระอาจารย์ก็ให้มาให้ของดีมา
มีของดีบางสิ่งบางอย่างที่เราเรามีติดตัวเรามา
ที่สำคัญเลยคือคุณภาพด้วย ค่ะ

ใช่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำให้เจ๊นกขายดิบขายดีมากขนาดนี้
เป็นเรื่องของรสชาติและคุณภาพของอาหารที่ขายแล้วมันอร่อยมาก
ชื่อร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งแต่เจ๊นกเนี่ยมีหลากหลายเมนูมาก
ไม่ได้มีแต่กระท้อนเจ๊นกมีเมนูอะไรบ้างจ๊ะในร้าน
ที่สำคัญเลยนะคะ หน้านี้จะมีแค่ หก เดือนคือกระท้อน กระ
ช้อนเห็นว่าเป็นพระเอกของร้าน เดี๋ยวชี้ให้ดูเดี๋ยวชี้ให้ดู
กล้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ที่เธอ อันนี้คือกระท้อนทรงเครื่องค่ะ
คือกระท้อนทรงเครื่องนะใช่ค่ะมีแค่หกเดือนนะ
กระท้อนเมนูกระท้อนทรงเครื่องไม่ได้มีตลอด มีสละทรงเครื่อง
แต่สละนี่จะมีทั้งปีค่ะ ได้ทานทั้งปี แน่นอนค่ะ อ๋ อ
สละทรงเครื่อง อันนี้จะเป็นนางเอกของเรา
อันนี้คือนางเอกนะคะ สละเหรอใช่ค่ะไม่เคยทานเลยนะ
สละปกติจะทานแบบสละเปล่าเนาะไม่ได้ทานเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ
แล้วก็อันนี้คือหลายๆคน อันนี้จะเป็นนางร้ายของเรานะคะมะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นนางร้ายมีพระเอกนางเอกนางร้ายนะคะมะม่วงน้ำปลาหวาน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวประกอบของเราคือส้มโอทรงเครื่อง

มาแบบนัวมากมีครบเลยนะ

สิ่งที่เอามาให้เราได้ดูวันนี้เนี่ยนะ

มีผลไม้ที่ใหญ่กว่าหน้าคุณชนะด้วยนะคะ
นี่ค่ะอย่างมะม่วงเนี่ยลูกใหญ่มาก

จะเปรี้ยว ผลไม้ต่างๆที่เอามาเนี้ยเราเอารับมาจากไหนสั่งมาจากไหน
มากจะเป็นสวนประจำเลยค่ะสวนประจำ

สละจะมาจากจันทบุรีแล้วก็กระท้อนก็จะมีของจันทร์มีระยอง

แล้วแต่จังหวัดที่เขาจะส่งให้ที่เราจองเอาไว้
กระท้อนยังไงเวลาจะเลือกมาทำกระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อนนะคะ จะต้องใช้เป็นผลประมาณนี้กลมๆก็ได้

ใช่ ราคาที่ร้าน หนึ่งร้อย บาทจะใช้ประมาณ เจ็ดขีดขึ้น
เพราะเวลาปอกเปลือกแล้วเนี่ยเราจะใช้เปลือกหนาหน่อย
จะได้เนื้อรสชาติกระท้อนที่อร่อย ค่ะ

แล้วพอเปลือกออกมันก็จะเหลือประมาณลูกหนึ่ง

ม่วงมีชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อย

คืออย่างนี้นะผลไม้เนี่ยแน่นอนคุณภาพอยู่แล้ว
แต่ว่าอีกสักนิดนึงแล้วกัน

วัตถุดิบที่เอามาทำตัวยำเนี่ย

ใช่อย่างน้ำเชื่อมนี้เราคั่วเออเราเคี่ยว

ให้ได้น้ำเชื่อมที่เหนียวแล้วเกาะเนื้อกระท้อน

ขอถามความเหนียวความเหนียวตักขึ้นมาฮะ
มันแตกต่างจากน้ำปลาหวานยังไงบ้างคะ
มันแตกต่างจากน้ำปลาหวานยังไงบ้าง
อันนี้ที่ใส่กระท้อนเนี่ยจะมีแค่น้ำเชื่อมกับพริกป่น

จะมีแค่น้ำเชื่อมถั่วกุ้งมะพร้าว
แต่น้ำปลาหวานเราจะผสมหัวหอมกุ้ง
อันนี้จะมีปลาย่างผสมไปด้วยเพื่อกลิ่นหอม
หอมมากคุณผู้ชมแล้ว ก็ในส่วนประกอบของกระท้อนทรงเครื่องมีอะไรบ้างนะ ใช่ค่ะ

แล้วกุ้งก็คั่วคั่วเสร็จแล้วก็มาตากแดด

ค่ะเพื่อจะได้ได้กลิ่นหอมเวลาทานแล้วจะหอมมาก

ใช่พอพอคั่วเสร็จแล้วกะทิแห้ง

ได้เวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อมก่อนนะคะ

นี่ตากขึ้นมาแล้วก็ใส่

โอ้โหคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยู่ในสตูกับเราตอนนี้ได้เห็นภาพเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้มีแค่ภาพอย่างเดียวคือมันได้กลิ่นด้วย
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยนะน่ากินทั้งนั้นเลยเห็นแล้วหิวเลยครับ
แล้วก็ตามด้วยถั่วนะคะ ค่ะ ค่ะ ถั่ว โอ้โหถั่วลิสงนี่ก็คั่วเอง
โอ้โหดูสิครับ โอ้ยเครื่องแน่นมากคุณผู้ชม
ที่ร้านจะใส่ขายประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะ ใส่แบบนี้จริงๆ นะคุณผู้ชม
ใช่ออกทีวีแล้วใส่เยอะนะคะ ไม่ใช่ออกรายการเท่านั้นนะ
โอ้โหกุ้ง โอ้โห โอ้โห แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวค่ะ

นะคะ ใช่ อ๋อ หนูชอบ มาก ใครชอบแบบ ไหนก็บอกได้
แล้วก็ทับด้วยน้ำเชื่อมอีกรอบนึง
เชื่อว่าน้องใบตองนะครับน้ำลายแตกเต็มปากแล้วเอา
คุณลองชิมให้หน่อยได้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ

เอาตักมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าเนื้อกระท้อนมันจะมีความหนึบนะ
แล้วก็มันไม่เหนียวมันจะเหมือนแบบนุ่มแล้วเรา

ใช่ค่ะกระท้อนต้องปอกแช่น้ำเกลือไว้ประมาณหนึ่ง
คืนค่ะเพื่อที่จะล้างยางกระท้อนออกก่อน
จะไม่ใช่ปอกแล้วปุ๊บมันทำเลยมันทำไม่ได้ค่ะ

นี่ไงมันมีเทคนิคเคล็ดลับคุณผู้ชม

ยืดแล้วโอ้โหอ้าปากเข้าไป
เอาจริงลูกค้าเวลามาทานติดใจอะไรมากที่สุดกับไอ้ตัวน้ำของเราเนี่ย
เวลาเขาชมเราว่ามันอร่อยอร่อยแบบไหน?

ใช่ตัวน้ำเชื่อมส่วนมากอาจจะเป็นตัวประกอบด้วยกันหมดเลย
จะมีแต่น้ำเชื่อมอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
จะมีแต่ถั่วกุ้งมะพร้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันขัดกันไม่ได้เลยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มันต้องอยู่คู่กัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็ไม่ได้ใช่ค่ะ ไม่ได้ เลยค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเห็นมีเป็นกะปิหวาน

แล้วก็มีน้ำปลาหวาน
คุณผู้ชมสัมผัสแรกที่เข้าไปมันคือความหวานของน้ำเชื่อมที่มันกลมกล่อมมาก
แล้วตัวกระท้อนเนี่ยมันนุ่มมันไม่ฝาดมันไม่เปรี้ยวนะแบบที่เจ๊นกบอกเลย
กระท้อนมันนุ่มแล้วมันก็แบบมีความอมน้ำนิดนึงนะคะ
กลิ่นหอมของถั่วคั่วของกุ้งของมะพร้าวมันขึ้นจมูก
คือทุกอย่างส่วนผสมมันลงตัวมากแล้วเครื่องแน่นมาก
อร่อยเด็ดจริงเจ๊นกคะ
ผมให้ดูนี่ด้วยนี่ก็อีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือโอสละใช่ไหม

ช่วงนี้ช่วงหน้าของเขา จะอวบมาก แล้วก็จะคัดขายแบบนี้นะคะ โอ้ดู
สุดท้ายให้เจ๊นกฝากร้านหน่อยจ้า
ค่ะร้านเจ๊นกกระทอนซิ่งอยู่ตรง ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปทุมหนึ่งนะคะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดจะมารบกวนให้โทรมาก่อน ค่ะ
ถ้ารับช้าหรือว่าอะไรแม่ค้าจะขออนุญาตโทรกลับนะคะ
เพราะว่าบางทีติดลูกค้าหน้าร้านไหมคะต้องรับลูกค้าหน้าร้านสักครู่ก่อน
เพราะเดี๋ยวไม่เจอคุณเจ๊ก็จะแบบเจ๊ไปไหนอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย

เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ช่วงนี้เจ๊เปิดทุกวันบอกเลยเพราะว่าเจ๊ร้อนเงินมาก
บอกว่ากระท้อนเนี่ยมีหกเดือนเท่านั้นนะแต่เมนูอื่นเนี่ยมีหมดนะ
วันนี้ขอบคุณเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ซิ่งไปกินกระท้อนต่อก่อนนะคะคุณผู้ชม
เลขโทรศัพท์ที่เห็นเมื่อสักครู่โทรไปได้นะคุณผู้ชมนะ